ช่วงนี้เช้าสดใสสดใสกับของเก๊กันก่อน

ของเก๊จากประเทศจีน
เขาบอกว่าที่มณฑลยูนานมีการขุดสระขึ้นมา

ทำวัดขึ้นมา มีลักษณะคล้ายๆกับวัดร่องขุ่นอ่าฮะ

ของอาจารย์เฉลิมชัยโคศิษฐพิพัฒน์

แต่ว่ายืนยันว่ายังไงก็ไม่สวยเท่าแน่นอน

ท่านพี่น้องโอ้คนไทยทุกคน

เรื่องการก๊อปปี้งานศิลปะมันเป็นเรื่องธรรมดา
นะครับเขาเห็นสวยเขาเห็นว่าแหม

คนทั้งโลกแห่มาที่ประเทศไทย
เขาก็อยากจะสร้างบ้างครับที่ประเทศจีน

มีคนจีนเนี่ยเศรษฐีจีนขอให้ผมเนี่ย
ไปสร้างวัดร่องขุนเนี่ยบนที่ดินของเขามาแล้ว

เขาให้เงิน สองพัน ล้านให้ผมเนี่ยไปสร้าง
บนเนินเขาเลยนะในเขตติดต่อระหว่าง
จีนกับลาวนะมีเศรษฐีจีนมาที่นี่

ให้สองพันล้านเลยบอกว่าอยู่สร้างทำไมที่นี่

มันถามผมว่าผมสร้างตอนที่นี่เท่าไหร่
เป็นเงินเท่าไหร่ผมบอกมันว่าแปดร้อยล้านตอนนั้น
มันบอกเอางี้ละกันอยู่ สองพัน ล้าน
ไปสร้างเลยบนเนินเขาสวยงามมันถ่ายรูปให้ผมดู

ผมยังไม่ไปเลยผมเงินสองพันล้านกระจอก ไปไปไป
ไปไม่ทำหรอกจะไม่เกิดประเทศชาติ
ไม่ใช่มาทำเพื่อเอาเงิน ไปอยู่แล้ว

นี่ท่านพี่น้องครับ

ไม่ว่าที่ไหนมาจ้างผมไม่ไปสร้างในประเทศไหนก็ตามไม่ไป
ที่ใต้มีนะฮะมีวัดวัดหนึ่งกำลังสร้างสวยมาก
เหมือนว่าเราขุนแต่จำลองหรือเล็กๆขาวๆยังไม่เสร็จ
เทคนิคทุกอย่างวิธีการมาเรียนรู้จากที่นี่
เราเปิดครับที่นี่เรามีโรงปั้นใหญ่
ทุกคนเข้าไปเห็นวิธีการของเราหมดเลยเราเปิดเผย
เพื่ออะไรให้เขากระจายผลงานของเราไปครับ

ศิลปะนั้นส่งอิทธิพลนะครับเหมือนของฝรั่ง
ทำไมบ้านเราเศรษฐีจึงใช้เหมือน
เหมือนแวร์ซายพระราชวังแวร์ซาย
เป็นรูปเดวิดวีนัสของมิเกลันเจโล
ของศิลปินที่อิตาลีมาเต็มไปหมดบ้านเราก็เหมือนกัน

วันละคุณเป็นของท่านพี่น้องชาวไทยทุกคน
ท่านไม่ต้องกลัวยังไงของเราก็ที่สุดสุดยอดอยู่แล้ว

แม่บอก สองพัน ล้านมันกระจอก

ไปไป ไล่เลย เงิน น่ะมันซื้อไม่ได้แล้ว
ไม่ฟังเสียงอาจารย์แล้วสดชื่นนะยามเช้าเนี่ย

ของดีของเรา

อาจารย์บอกโอ้ของใครศิลปะแบบนี้

แต่ก็ไม่เป็นไรนะคะยังไงวัดร่องขุนก็อยู่ที่เชียงรายนี่แหละ

อาจารย์นี้ถูกฉลกอะไรกับคนจีนเขาหรือเปล่า